แม่ย่างเข้าเดือนหก
ฝนตกแบบนี้ก็ชาวบ้านเขาก็ออกไปจับอึ่งกัน

ใกล้เคียงกับข่าวเมื่อสักครู่ที่จังหวัดสุโขทัย
ไปที่จังหวัดกำแพงเพชร

เขาจับอึ่งนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม

มีทั้งสีเผือกสีทองด้วย

โกกหรือว่าอึงเผา๒ตัวนี้นะครับ

แล้วก็ตัวสีเหลืองทองเป็นเพศผู้
โอ้โหเกิดมาเป็นคู่ตุนางันกันจริง
สร้างความฮือหายกับหมู่ชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
โอ้โหพอชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้แล้ว

ไม่เคยเจอนี่ก็เก็บเลี้ยงเอาไว้เลย
เขาเชื่อว่าจะนำพาโชคลาภมาให้
ตอนนี้ถูกปะแป้งหรือยังคะ ยัง

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปะแป้งไปแล้วแล้วเป็นสีนี้หรือเปล่า
ลูกเด็กเล็กแดงก็มากันเพียบเลยครับ
โอ้โหเห็นแบบนี้เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นเคยเห็น
แต่อึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลสีดำ

ไม่รู้ว่ายังเล็กอยู่หรือว่าไซส์เขาเท่านี้

อึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่ประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ

เอาล่ะนางเหรียญขันทอง

จึงพากันออกไปจับอึ่งไงตามวิถี ชาวบ้านบริเวณป่าในหมู่บ้านซึ่งระหว่างเดินจับอึ่งอยู่นั้นหลานก็เห็นแล้วก็ตะโกนบอกโอ้ยยายยายอึ่งนี่มันแปลกจริงๆ อึ่งโกกสีแปลกสองตัวนี้ อืม อืม
ก็เลยเห็นแบบนี้จับมันมาซะเลยครับ
ชาวบ้านก็ที่ทราบข่าวนะครับ
ที่เขามากันเนี่ยไม่ได้มาแสดงความยินดีนะ
มาขอเลขเด็ดครับ

ใช่ประมาณนั้นเอาล่ะลองไปดูกันหน่อยว่า

ป้าไม่ได้ไปจับ เออหลานไปจับ ในดงนู่นแหละ ในป่าครับ หลานจับได้ที่ไหนครับ ป่าครับ ครับ ครับผม ไปจับมาเมื่อไหร่อะ ที่ฝนตกแรงๆเนี่ย

ก็ไปเจอพอดีก็เลยจับมา

เห็นอึ่งสองตัวนี้แล้วอึ้งเลยนะ

ดีนะที่สีแบบนี้ไม่งั้นก็โดนจับไปกินแล้วล่ะ

คือรอดตายเพราะว่าสีไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม

นี่เหล่าบรรดาที่ไม่รอดนะครับ

เอาสำหรับอึงโกกอึงเผาหรือว่าอึงปากขวด
หรือว่าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออึ่งข้างลายนั้น

ที่นิยมกันมากที่จะเอามารับประทานกัน
ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง

แล้วก็นำไปขายนั่นเองนะครับ
ก็จะหาได้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้แหละ

แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความผิดปกติของ
สายพันธุ์ของสัตว์ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน

เรารอดแล้วใช่เรารอดเรารอด

อย่าเปลี่ยนสีนะอย่าเปลี่ยนสี